สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นพรรคการเมืองน้อยใหญ่ตบเท้า
เข้าให้ข้อมูลกับคณะกรรมการเพื่อจะเดินหน้าสร้างความปรองดองนะครับ
ดูเหมือนกับว่าณขณะนี้แนวโน้มน่าจะเป็นทิศทางที่ดี
แต่เสาวิเคราะห์ตลบม่านการเมืองจะวิเคราะห์หลังฉากว่า
การเมืองที่เราเห็นอยู่ณขณะนี้เดินเข้าไปเป็นแถว
มีคนเข้าไปพูดคุยการเสนอความเห็นเรื่องของการปรองดอง
โดยชูเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
แม่น้ำสายนี้นิ่งจริงหรือเปล่า หรือจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคต

ที่จริงแล้วหลักกฎหมายนะครับมันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะเป็นข้อยุติ ของปัญหาต่าง ค่ะ
แต่ในทางการเมืองเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้น
แล้วก็การตอกลิ่มลงไปว่า ความยุติธรรมไม่มี

ผมมองไปว่ามันจะเป็นปัญหาสะสม
แล้วก็ เกิดระอุกัน ต่อไป ค่ะ
ก็กระทบถึงการปรองดองที่อาจจะยากกับการลงตัว

ประเด็นของการหาเสียงขอความเห็นใจ

ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เห็นด้วยนะครับ
อย่างนั้นผมอยากให้มองว่าต้นเหตุที่เป็นคดี
แล้วก็กำลังจะตัดสินกันเนี่ย นะฮะ มันเกิดขึ้นมาอย่างไร

อยากให้ตั้งสติไปคิดกันตรงนั้นครับ
แล้วถ้าเผื่อเราไม่ตัดสินกันด้วยกฎหมายเนี่ย

ถ้าใช้กำลังแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันก็หนีไม่พ้นไอ้กงกรรมกงเกวียนที่เราเจอกันมาเป็นรอบสิบปีนะครับ
แต่ถ้ารัฐบาลเขาไม่เดินหน้าที่จะเดินหน้าทางทางฝ่ายแพ่งฝ่ายการปกครองเนี่ยนะคะ

ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
แต่ว่าไอ้ประเด็นเนี้ยมันมันจะ สอดสอดคล้องกับไอ้การต่อรองในเรื่องความปรองดองเนี่ยแน่นอนเลย

มันเกี่ยวข้องดิเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ย มององค์กรอิสระมองศาลเนี่ยแบบสองมาตรฐาน
เขาพูดมานานแล้ว แต่ว่าที่เขาชนะเขาไม่พูด เออมันก็เป็นปัญหา
แล้วก็เป็นความเชื่อที่จะปลูกฝังไปสู่ผู้สนับสนุนมวลชนของเขา
ว่าเนี่ยมันปัญหาของประเทศก็คือตรงเนี้ย ที่ที่ที่เป็นสองมาตรฐานไม่ได้รับความเป็นธรรม
เป็นเรื่องที่จะต้องต่อรองกันสูงใช่
วันนี้ดูเท่าที่ฟังฟังเขาก็ต้องเตรียมการ

ก็เป็นต่อรอง ว่า ถ้าคุณจะให้ผมปองดองด้วยเนี่ย อ่า
คุณก็ต้องพูดเรื่องนี้มาที่ว่าคุณจะทำไงต่อไป

ช่ไหมคุณจะ คล้ายๆว่า
คุณจะมีวิธีการยังไงบ้าง
เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเสียหาย แล้วมันเสียหายไม่ใช่คดีอาญาอย่างเดียวนะ
อายัดยึด ยึด
ยึดทรัพย์ด้วย อันนี้มัน มัน มันจะต้องยุ่ง ค่ะ อืม
แต่ว่ารัฐบาลเขาก็ต้องเขาป้องกันตรงนี้มาเลย
เขาบอกนิรโทษเรื่องกฎหมายไม่เกี่ยว

เอามาเนี่ยตกลงกันเนี่ยจะอยู่ร่วมกันยังไง ค่ะ

ถ้าพูดจริงเขาก็ทันเกมกัน ฉะนั้น
นายกนี่จะพูดประจำนะนิรโทษไม่มี
ทุกอย่างต้องว่าไปตามกระบวนการยุติธรรม
พอถึงที่สุดแล้วก็จะมามาลงเอยตรงเนี้ย

โดยโดยภาพภาพรวมมันน่าจะออกมาอย่างนี้ พี่โมดขาแต่ในแง่
ถ้าในฝั่งของเพื่อไทยเองเขาก็มองได้ว่าที่ผ่านมา
คดีปกครองทางปกครองความผิดทางละเมิด
น้อยครั้งที่จะเอามาใช้
คือเรื่องนี้เนี่ยนะมันก็เรียกว่ามัน ดูมันทุกอย่างเนี่ย
มันเดินเข้าไปสู่เรียกว่าเหมือนแบบที่คุณลิขิตว่า
ทุกอย่างไปอยู่ที่การปรองดองเนี่ย ปรองดองเนี่ยปรองดองเวลานี้เนี่ย
ที่พูดกันถึงเรื่องข้อกฎหมายอะไรต่างนี้ด้วยเนี่ยนะครับ
ปองดองมันแบ่งเป็นสองเรื่อง เรื่องหนึ่งคือเรื่องของนักการเมืองเรื่องความขัดแย้ง ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็เรียกกันมาพบมาพูดคุยกันมาอะไรกันมาเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าความขัดแย้ง
ตอนนี้นักการเมืองเองก็ยอมรับอยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นต้นเหตุ
ทำให้ความปองดองเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย
นะครับก็ทุกอย่างก็คง น่าที่จะทำความเข้าใจกันได้อะไรกันได้
เพราะทุกอย่างนักการเมืองก็อยากไปเลือกตั้งกันอยู่แล้ว อะไรกันเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เพราะ ถ้าไม่เลือกตั้งตัวเองก็ยิ่งแย่ใหญ่อะไรเงี้ยนะก็อย่างจะนั้นไป

อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องความเป็นธรรม
อันนี้แหละที่จะเป็นปัญหาคือความเป็นธรรมกัน
พิจารณาการตัดสินคดีต่างๆเนี่ยนะครับ
มันเหมือนกับว่าเอ๊ะมันเป็นทำฝ่ายเดียวนะฮะ
ฝ่ายชนะ ได้นะ ใช่เขาก็มีความรู้สึกฝ่ายชนะรู้สึกว่าทำอะไรก็ ตัดสินมาถูกหมด ณตอนนี้ ก็ยังมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่
อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ทันทำอะไรคดีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ
แล้วก็ตัดสินดูจะ เหมือนเอาเป็นเอาตายกันไปหมดนะ
ตั้งกฎหมายขึ้นมาใหม่ร่างกฎหมายขึ้นมาใหม่

ไม่ใช่เป็นเรื่องความผิดเก่าด้วยซ้ำ
เป็นความผิด เรียกว่าร่างกันมาเพื่อจัดการ
ให้กับสำหรับนักการเมืองที่มีความเห็นต่าง
อันนี้ก็เลยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นและจะตามมา
เพราะคดีนี่มันไล่เข้ามาเรื่อยไล่เข้ามาเรื่อย
แบบที่ว่าโอ้โหนี่อีกห้าครั้ง นี่แค่คนเดียวนะใกล้แล้วค่ะ
นี่ยังมีตามมาอีกรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหรน รุ่นอะไรนี่มาทั้งครม.
เรียกว่าจะกวาดกันให้หมดไป ทั้งกระดานเลยอะไรเงี้ยนะครับ อืม
มันก็มองเห็นว่านี่มัน ความเป็นธรรมจะมีไหมนะครับ
เพราะถ้าความเป็นธรรมเรื่องนี้ ความขัดแย้งแก้ไขได้
แต่ความเป็นธรรมในเรื่องการตัดสินการดำเนินคดี
ตามขั้นตอนต่างเนี่ยนะครับที่ว่าว่า
แล้วดูก็มีความรู้สึกว่าเมื่อออกมาแล้วดูเหมือน
อีกฝ่ายเป็นธรรมอีกฝ่ายไม่เป็นธรรม
มันก็ทำให้ไอ้ความปองดองที่ว่ามันเกิดยากแล้วมันยิ่งยากขึ้นไปอีก
พี่ธงค่ะดูท่าทางมีปัญหาแล้วแก้ยังไงตรงนี้
ปัญหาต้องทำความเข้าใจในประเด็นแรกก่อนนะครับว่า
ศาลทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญศาลยุติธรรม ศาลปกครอง หรือศาลทหาร
ศาลไม่มีหน้าที่ต้องปรองดองกับใคร นะครับ ก็ต้องทำหน้าที่นั่นก็คือการ ตัดสินชี้ขาด ค่ะ
ในแต่ละคดีที่ขึ้นมานะครับ
การกล่าวว่าผลเกิดทำให้เกิดความรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมไม่อะไรทั้งสิ้น
ต้องขอประทานโทษที่จะต้องแย้งว่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เท่ากับกำลังก้าวล่วงไปว่า
ฝ่ายบริหารหรือฝ่ายตั้งคดีมีอำนาจแทรกแซงศาล
ซึ่งผมไม่เชื่อว่าจะทำได้นะครับ
การใช้ดุลพินิษฐ์ตัดสินใจ
การพิพากษาคดีใด ๆ ก็ตามนะครับ
ก็คงจะขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานและข้อกฎหมาย
ที่ปรากฏเหตุว่ามีการตั้งเรื่องครั้งแล้วครั้งเล่าขึ้นมาสู่ศาลเนี่ย
ต้องย้อนถามไว้ว่าแล้วคุณทำผิดหรือเปล่าล่ะ
คุณได้ก่อพฤติกรรมที่มันผิดต่อข้อกฎหมายหรือเปล่า
คุณได้ใช้ลีลาคุณได้หลบหนีคดีหรือเปล่า
ถ้าหากว่ามาอ้างมาประจาน
มาบอกว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยใช้ไม่ได้นี่ผม

คุณอยากจะปรองดองก็ปรองดองกันในหมู่ผู้บริหารประเทศ
คือฝ่ายรัฐบาล คือฝ่ายนิติบัญญัติ และคือฝ่ายที่สูญเสียอำนาจ
อันนั้นเป็นหน้าที่ที่จะต้องปลองดองกันแต่จะใช้ข้อต่อรองว่า
ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องระงับโทษต้องนิรโทษ
ต้องหยุดดำเนินคดีแล้วถึงจะปรองดองได้ไม่มีทางนะครับ

อันไหนที่เป็นคดีเป็นเรื่องเป็นราวก็ต้องปล่อยให้ไปเป็นไปตามกระบวนการ
ถ้าหากว่า ศาล ได้แสดงหรือส่อถึงสิ่งที่ไม่เป็นธรรมไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นเนี่ย
ศาลนั่นเองแหละจะเดือดร้อน ในที่สุด
แต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย เราก็คงจะต้องยอมรับว่า
ที่พึ่งสุดท้ายคือกระบวนของกระบวนการยุติธรรมเนี่ย

แต่กระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นเนี่ย
เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตำรวจ อัยการทนายความ และ ราชทัณฑ์หรืออะไรซึ่งเป็นต้นโซ่ ปลายน้ำ กับต้นน้ำอะไรเนี่ย ยอมรับว่าต้องมีการปรับปรุง ค่ะ อือฮึ
จะปรองดองกันศาลต้องถอยมาก้าวหนึ่งด้วยนี่เป็นไปไม่ได้

แล้วทีนี้ไปหากรรมวิธีปรองดองกันในระดับที่เหลือนะครับ
ถึงจะพอจะมองเห็นแสงสว่างได้
คดีไหนที่เดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็สู้กันไป

ไหนที่อยู่ในระหว่างการชงเรื่องของระหว่างที่จะขึ้นศาล
อันนี้เรากำลังพูดดัง ๆ ไปถึงให้เขารับทราบด้วยหรือเปล่าคะ?

แต่ว่าลงภาคปฏิบัติเนี่ย

มีอำนาจก็รูปหน้าปัจจมูกกันเองทำกันไม่ลง
มันเป็นอย่างนี้มานะครับต่อเนื่องกันมา
เพราะฉะนั้นพอเอาเข้าจริงๆเนี่ยไอ้เรื่องการชงการเริ่มต้นการที่จะไปตัดสินไปอะไรกันเนี่ย
มันก็เลยถูกมองว่าผู้มีอำนาจเนี่ยไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมค่ะ
ซึ่งก็อาจจะแทรกแสงได้จริงในระดับหนึ่ง
แต่ไม่เกี่ยวกับถึงศาล ที่คุณธงชัยยกขึ้นมา
ตรงนี้ไม่มีใครเถียงเลยครับอย่างที่คุณทงชัยยกสารขึ้นมา
ตัดสินแล้วมันต้องเป็นข้อยุติ ไม่งั้นมันไม่จบ
แต่ว่าก่อนมันจะไปถึงตัดสินเนี่ยมันมีลีลามีซิกแซค
มันมีลำวงกันหลายวงนะฮะ อย่างที่คุณลิขิตว่า
เนี่ยจะ เอามา ต่อรองเจรจาเนี่ยผมก็เห็นด้วยเซิ้งอยู่
แต่อันนั้น เขาเขาอยู่หลืบหลืบพระหลังม่านไปหลายชั้น นะครับ
คุณลิขิตงัดออกมาใ ห้ฉุกคิดกัน มันมีแน่นอน ค่ะ อืม
แต่ว่าคุณทงชัยก็ได้บอกไปแล้วว่าศาลไม่เจรจากับใครหรอก
แล้วก็ควรจะไม่เจรจากับใครอย่างยิ่งเจรจาไม่ได้
ไม่งั้นตัดสินแล้วไม่มีข้อยุติ
ทีนี้ผมอยากจะเปรียบเทียบว่า อย่างที่พูดว่า
พวกไหนมีอำนาจก็ทำกันไม่ลงเนี่ย ยกย่องไอ้

สงสารเห็นใจท่านนายกเหลือเกิน

เนี่ย สตงเนี่ยนะ ก็ชี้ออกมาแล้วว่า
การตั้งบริษัทในบ้านพักทหารใช้ใช้บ้านพักทหาร

ไอ้นั่นมันหลังจากเรื่องมันเฉาโชว์ออกมานะครับ

บริษัทนั้นอาจจะด้อยคุณสมบัติในการเป็นคู่สัญญากับรัฐ
มีอะไรที่มัน จะ เป็นผล
มันไม่รวดเร็วฉิบฉับมันไม่ใช่ มันไม่ใช่

มันหลายเรื่อง หลายคดีแล้ว

แล้วพอมันลืมๆเงียบๆไปมันก็แกล้งลืมกันไป
มันเป็นอย่างนี้มาประจำสังคมไทย
อันนี้น่าห่วงแล้วค่ะพี่ลิขิตค่ะ
ในเมื่อฝ่ายหนึ่งอาจจะลืมเมื่อตัวเองมีอำนาจอยู่
แต่ว่าไม่ลืมคดีที่ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งอยู่

มันอยู่ที่ไอ้สำนึกของคนนะนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีอำนาจ มันมองไม่เห็นอุปสรรค
จะทำอะไรก็ได้จะคิดทำอะไรก็ได้ ทำความผิด
เพราะคิดว่าตัวเองมีอำนาจ ก็จะไปแก้ได้นะถ้าผิดก็แก้ ค่ะ
คือใช้ใช้เล่เหลี่ยมใช้เพทุบายอะไรต่างๆเนี่ย
ฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้สิ่งอย่างเนี้ย มันก็ปรากฏอยู่ในสังคมไทยมาค่อนข้างนานนะ
แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
ฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาสารดำเนินคดีอะไรเนี่ย
แล้วบอกว่า สองมาตรฐานอะไร
โดยไม่ได้คิดว่าเวลาที่คุณมีอำนาจแล้วคุณไปทำสิ่งที่ผิดเนี่ย
มันก็ต้องมีผลอย่างนี้ ที่ที่คุณจะหลีกเลี่ยงไม่ได้
เราถามดูที่ว่าไอ้คดีแต่ละคดีเนี่ยมันผิดกันหรือเปล่า
เราเรามองในไม่ได้เข้าข้างใครนะ
มองในรูปการวิธีการหรือการดำเนินการอะไร
ถ้าไม่ใช่จันโอชาจะมีใครไปยุ่งกับเขาไหมเนี่ย
ไม่รู้เขาก็ต้องรับผลเอง
โดย ความผิดที่มันเกี่ยวโยงใช่ไหม
เพียงแต่ว่าวันนี้คุณมีอำนาจคุณยัง
อะไร ฝังไว้ก่อนได้
แต่ว่าต่อไปเนี่ยในอนาคตเนี่ยคุณก็ต้องโดน
เพราะมันเป็นความผิด ใช่ไหม
นี่มันเป็นเรื่องอะไร วัฏจักรทางอำนาจทางการเมืองอะไรต่างๆ
เอาเรื่องความ มูลค่าเล็กๆน้อยๆกับมูลค่าที่มันเสียหายเป็นหมื่นๆแสนๆล้านมาเปรียบเทียบกันได้ไหม
คือมันไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยเนี่ยนะมันก็ถ้ามันผิดมันก็ผิดทั้งนั้นเนี่ยนะครับ
เพราะว่านี่มันเป็นเรื่องความผิดเป็นคดีเป็นอะไรต่างที่เขาอันนี้ก็ว่ากันเข้าไป

เรื่องความเป็นธรรมเนี่ยนะครับที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับ

ที่ผมพูดก็คือว่าขั้นตอนในการดำเนินการ
ขั้นตอนตั้งแต่หนึ่งคุณขุดคดีเรื่องนี้ขึ้นมา
คุณดำเนินการสอบสวนเรื่องนี้นะ
สามคุณส่งเรื่องโชว์กันแบบนี้ออกมาเนี่ย
อืม แต่คุณ ทำผิดหรือเปล่า ล่ะพี่ ธงบอกคุณทำผิดหรือเปล่าล่ะทุกอย่างว่า ไอ้ฝ่าย ค้านที่จะ คัดค้าน เนี่ย
ก็นั่นน่ะสิผมก็อยากรู้เหมือนกันบางทีเรื่องไม่ผิดก็ทำใช่ไหม
เอาคดีมาหมดแล้วโอ้โหนี่บางเรื่องเนี่ยคนคนเดียวเจอตั้งสามร้อยกว่าคดีผิดหรือเปล่า
บางคนนั่งนึกกันไม่ออกเหมือนกันอะไรอย่างนี้ที่จะทำ
แล้วแต่เรื่อง เรื่องการเมืองเนี่ยถ้าคุณหยิบว่าเขาจะผิดเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวนี้ความผิดเนี่ยเขาบอกว่าถ้า ประชาชนเดือดร้อน
ประชาชน อ่า เดี๋ยวประชาชนทุกคนคนไหนเดือดร้อนขึ้นมาก็ถือว่านักการเมืองทำผิดแล้วเนี่ยนะครับ
คุณจะเอาเรื่องอะไรอะ แค่หายใจเข้าใจออกก็ผิดได้
ถ้าคุณจะเอากันจริงๆนะครับ แต่ทุกอย่างก็คือว่าโอเค
ให้มันเป็นธรรมเกิดขึ้น
ไม่ว่าฝ่ายไหนฝ่ายไหนนะแล้วก็สารก็ตัดสินไปเต็มที่
ให้ได้ครับให้ได้
ผมยกตัวอย่างคดีที่สำคัญที่สุดเลย
หลังจากการเปลี่ยนอำนาจ
ระหว่างรัฐบาลเลือกตั้งมาเป็นรัฐบาลอำนาจพิเศษนะครับ

เป็นคดีที่ใหญ่ที่สุดเสียหายมากที่สุด
สร้างความยับเยินแก่เศรษฐกิจ
เป็นคดีที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆและระหว่างดำเนินการอยู่
มีผู้คนมากมายนักวิชาการผู้มีความรู้คัดค้าน
ว่าอย่าทำนะหายนะกำลังรออยู่มีหลักมีฐานชัดเจนเลย
เมื่อมีการเปลี่ยนอำนาจทางการเมือง
รัฐบาลนี้นะครับ มีอำนาจถึงขนาดสามารถจะลงโทษได้เลยนะครับ โดยมาตรา สี่สิบส อืม
แต่ให้ความเป็นธรรม ด้วยการทำกระบวนการขึ้นสู่ศาล ค่ะ
ดีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง
นี่คือการให้ความเป็นธรรมในระดับหนึ่งแล้ว

จะสืบคดีอีก ห้านัด หรือจะขยายไปอีกสองนัดสามนัดก็ไม่ว่ากัน
แต่ คอยรับผลการตัดสินของคดีนี้นะครับ
นี่จะเป็นคดีตัวอย่าง คดีหนึ่งที่จะพึง สังวรสำหรับนักการเมืองทั้งหลาย ค่ะ
ทีนี้มาถึงที่ฝากตรงข้ามอีก ในขณะที่รัฐบาลนี้ กำลังครองอำนาจอยู่
ก็มีหลายเรื่องหลายราวที่ เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นเฉาโชว์ขึ้นมา
น่าเคลือบแคลงน่าสงสัย
แต่ระหว่างนั้นในกระบวนการนั้นก็มีการเกี้ยเสียหรือยังไง
จนเรื่องมันทำท่าจะเงียบหายไป
แต่อย่าลืมนะครับว่าทุกคดีมีอายุความ

ก็จะมีการรื้อฟื้นคดีกลับมาก็ได้ในอนาคต

โปรดติดตามตอนต่อไป